มีหนุ่มรับซื้อทุเรียนนะฮะถูกคนร้ายเนี่ย
ยิงเจ็ดนัดรัวยิงนะครับเสียชีวิตคาบ้าน
คาดว่าจะเป็นปมแค้นในการทวงหนี้สามล้านนะฮะ
ทวงแล้วทวงไม่ได้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
กล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งสามารถบันทึกเหตุการณ์ช่วงที่ยิงกันไว้ได้นะครับ
นี่ฮะอาจจะไม่เห็นภาพตอนที่เขายิงกันนะฮะแต่ว่าเสียงปืนเนี่ยชัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะนับได้เจ็ดนัดใช่ไหมคะ
นี่นะไอ้รัวนั้นไม่ใช่ปืนแล้วมั้งไม่รู้อะไรนะ
น่าจะเสียงรถเครื่องยนต์ของรถ
อันนี้มีรถนะฮะ เป็นผู้ก่อเหตุนะครับที่ขับออกไปหลังเสียงปืนนะครับ
ได้ยินเสียงปืนเจ็ดนัดนะฮะเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีฮะวันนี้ครับ อยู่ห่างจากบ้านของผู้ตาย
แค่สองร้อยเมตรนะฮะสำหรับกล้องวงจรปิดตรงนี้
ผู้ตายเนี่ยชื่อนายธนงศักดิ์นาคเปลี่ยวหรือว่าในชินอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ทุกผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้กล้องวงจรปิดเก้านาฬิกาห้านาทีนะฮะ
เป็นรถยนต์ต้องสงสัยที่ขับออกไปนะฮะจากบ้านของนายธนงศักดิ์นะครับ
รถทั้งสองคันเป็นรถที่กลุ่มผู้ก่อเหตุใช้ขับมาหานายธนงศักดิ์นะครับ
ภาพที่ขับเนี่ยอันนี้คือขับมานะขับมาหาผู้ตายนะครับ
จากนั้นก็จะมีเสียงปืนดังขึ้นเจ็ดนัดตอนเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ
หลังเสียงปืนดังขึ้นนะฮะ จากนั้นผ่านไปเกือบสามนาที
จะมีรถตำรวจสพท่าชนะนี่ขับมาบ้านผู้ตาย
แล้วตามมาด้วยรถพยาบาล ที่ขับผ่านหน้ากล้องวงจรปิดไป
มุ่งหน้าไปยังบ้านหลังเกิดเหตุ แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
พบว่าทาง นายธนงศักดิ์ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
บ้านหลังนี้นะฮะนายธนงศักดิ์นาคเปลี่ยวหรือว่าในชินอายุสามสิบเก้าปี
สภาพศพที่มาตรวจสอบเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีบาดแผลถูกยิงกระสุนเข้าแขนขวาสองนัด แล้วก็แผ่นหลังอีกสองนัด
มีปืนจุดสี่ห้านะฮะสภาพกระสุนขัดลำกล้องตกอยู่หนึ่งกระบอก
แถวร่างของผู้ตาย แล้วก็ห่างออกไปสักสองเมตร
มีแมกกาซีนบรรจุกระสุนเต็มแม็กซ์ตกอยู่นะฮะนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนคนงานนะครับบอกว่านายธนงศักดิ์เนี่ยเขามีอาชีพรับจ้างซื้อทุเรียน
ทะเบียนกไก่ออ่างหกเจ็ดหกหกสงขลา ขับเข้ามาที่บ้านนายธนงศักดิ์
จากนั้นมีผู้ชายสี่คนผู้หญิงสองคนลงมาจากรถนะฮะทั้งสองคัน
ตรงไปพูดคุยกับนายธนงศักดิ์ คนงานบอกว่าจับใจความได้เนี่ยเหมือนกับเขาคุยกันเรื่องเงินสามล้านบาท
แล้วก็มีปากเสียงกัน ก่อนที่กลุ่มคนที่มาหาเนี่ยจะลงมือทำร้ายร่างกายนายธนงศักดิ์
แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงใส่ด้วย จนนายธนงศักดิ์ล้มลงแล้วคนร้ายก็รีบกันพา รีบกัน ขับรถพากันหลบหนีไป
นี่นะฮะ นายธนงศักดิ์ก็เสียชีวิตคาที่นะครับ คุณนนทวีสุดพุ่มผู้สื่อข่าวของเราลงไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ได้คุยกับ คนที่อยู่ในพื้นที่คนหนึ่ง บอกว่าปมเหตุเนี่ยมันอาจจะมาจากเรื่องที่นายธนงศักดิ์ผู้ตายไปกู้เงินจาก ในขาว กับนางสาวแฟง
คู่นี้เขาเป็นแฟนกันนะฮะขาวกับแฟง ซึ่งคู่นี้เป็นกลุ่มทุนในพื้นที่ภาคใต้ แล้วก็โดยเฉพาะทางจังหวัดตรังนะฮะ
นี่นะครับ กระบี่สุราษฎร์ธานีด้วยเขาเป็นกลุ่มที่จะเป็นกลุ่ม ในทุนเงินกู้อะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งผู้ตายเนี่ยเขากู้มาสักหนึ่งปีแต่ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาขาดส่งเงินทั้งต้นและดอกเบี้ย
เนื่องจากทุเรียนเนี่ยมันหมดฤดูการออกลูกแล้ว ทำให้ผู้ตายที่เขามีอาชีพในการรับซื้อทุเรียนนะฮะ ค่ะ
เขาหมุนเงินไม่ทันนะครับ จนวันนี้แก๊งเงินกู้แก๊งนี้เนี่ยมาทวงเงินแล้วก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นก่อนจะยิงกันเสียชีวิต
กู้ประมาณหลักแสน แล้วก็น่าจะเป็นระยะยาวค่ะ
ครับแล้วมันเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ก็มีปัญหา น่าจะช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานแล้วก็ไม่ค่อยได้ส่งดอกอะไรประมาณนั้นนะคะ

มีการโทรข่มขู่อะไรกันอย่างนี้ไหมครับตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มไม่จ่ายดอกไม่จ่ายต้นเนี่ย
น่าจะมีการโทรเคลียร์กันแต่วันนี้น่าจะเคลียร์กันไม่ลงค่ะ
คือถ้า พยานคนนี้บอกกับคุณนลวีผู้สื่อข่าวของเราว่ากู้หลักแสนเนี่ยโอ้โหแต่ไปไปมามาเนี่ย
ถ้าตามที่คนงานเขาบอกเห็นทะเลาะกันเรื่องเงินสามล้านเนี่ยโอ้โหมันทั้งดอกทั้งต้นมันไปถึงสามล้านเลยเหรอ

นี่นะฮะคุณพ่อของผู้ตายนะครับบอกว่าลูกชายมีอาชีพเป็นในหน้าเหมาสวนทุเรียน
แล้วก็เอาทุเรียนเนี่ยส่งขายให้กับลง ทำอาชีพนี้มาเกือบสิบปี ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ประเด็นที่บอกลูกชายเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินต้องไปกู้เงินจากแก๊งเงินกู้นอกระบบ
แล้วมาถูกยิงตายเนี่ยพ่อบอกไม่น่าจะเป็นไปได้
ไม่ตอบได้นี่สาเหตุมันมันอาจจะมาจาก ไม่ไม่ตอบได้
ตำรวจได้เบาะแสก็คือกล้องวงจรปิดนะฮะ
เห็นรถของคนร้ายนะครับตามที่คนที่เห็นเหตุการณ์บอกด้วย
พอไล่ไปเนี่ยตามถนนคาดว่าคนร้ายหลบหนีเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ไปเจอรถกระบะของคนร้ายไปตกร่องกลางถนนนะฮะ
ในสภาพพังยับบนถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ด
พื้นที่สพสเวียดนะฮะแล้วก็มีนายจิลศักดิ์ทองเกลี้ยงอายุสามสิบแปดปี
เป็นคนขับรถนี่กระบะอีซูซูสีขาวคันนี้นะครับ
ตกร่องกลางถนนอยู่ ก็เลยอายัดตัวไว้ทั้งรถทั้งคนนะครับ
นายจิรศักดิ์ก็ถูกส่งไปโรงพยาบาลนะครับบาดเจ็บแต่ว่าอายัดตัวไว้แล้วนะครับ
ตรวจค้นในรถเนี่ยเจอแมกกาซีนปืนบรรจุกระสุนเต็มแม็กซ
เจอด้ามปืนแล้วก็ซองปืนด้วย ตัวนายจิรศักดิ์เนี่ยเขาภาคเศษนะฮะ
เมื่อกี้นอนอยู่หลังรถใช่ไหม จีรศักดิ์นะครับขอดูภาพนั้นหน่อย ใช่ค่ะ
นายจิรศักดิ์เนี่ยภาคเศษนะครับ คือเขาบอกว่าเขาไปบ้านของผู้ตายจริง
แต่เขาไม่รู้ว่าคนในกลุ่มที่ไปด้วยกันเนี่ยจะไปยิงนายธนงศักดิ์
เขาแค่ขับรถไปด้วย ค่ะ พอมีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น
ต่างฝ่ายต่างก็ขับรถหนี ตัวนายจิรศักดิ์เนี่ยมากับเพื่อนอีกคนนึง
รถเนี่ยประสบอุบัติเหตุตกร่องกลางถนนเพื่อนนี่ทิ้งเลยฮะ
หนีไปเลยเหลือแต่จีรศักดิ์แล้วตำรวจก็ตามมามาควบคุมตัวไว้
เดี๋ยวต้องไล่ติดตามตัวคนก่อเหตุที่เหลือต่อนะฮะตอนนี้ได้มาคนหนึ่งแล้ว